เรื่องนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเห็นในโลกโซเชียลกันแล้ว
แล้วก็น่าจะเห็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
เป็นโพสต์ของผู้หญิงคนนึงที่อ้างตัวว่าเป็นลูกสาว
นายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับในพลเป็นถึงผู้การ
แต่ภาพที่ผู้หญิงคนนี้โพสต์น่ะเป็นภาพในลักษณะที่ว่ามีทหารเกณฑ์
มารับใช้ที่บ้านเธอซึ่งบ้านเธอก็อยู่ในค่ายทหาร
มาล้างรถให้ ปอกทุเรียนให้
แล้วเธอก็มีการตำหนิทหารเกณฑ์เหล่านี้ที่มาทำงานที่บ้านเธอ
แล้วมีการพูดจาดูถูกเหยียดหยามในโพสต์นะคะ
ข้อความดูถูกเหยียดหยามทหารเกณฑ์เหล่านี้
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยผมว่ามันอยู่คู่กับสังคมไทยมานาน
ในความรู้สึกในการรับรู้ว่าเป็นทหารเกณฑ์แล้วต้องไปรับใช้บ้านนาย
หรือว่าถูกนายพาไปใช้งานแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของทหารเกณฑ์
แต่อีกมุมมองนึงเนี่ยก็มีเสียงบอกว่าบางทีทหารเกณฑ์เขาก็อยากทำหรือเปล่า
ดีกว่าไปวิ่งฝึกอยู่กับเพื่อนไปอยู่บ้านนายไปทำงานให้นายเออมันสบายกว่า
ทีนี้มาค่อยไล่ดูทีละโพสต์ของผู้หญิงคนนี้นะคะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เธอปิดเฟซบุ๊กไปแล้วนะคะ
คือกรณีของผู้หญิงคนนี้มันไม่ใช่แค่เอาทหารเกณฑ์มารับใช้ที่บ้านของพ่อ
แต่ไปถ่ายภาพเขาแล้วไปโพสต์ลงโซเชียลด้วยถ้อยคำดูถูกเหยียดหยาม
เลยอยากจะให้ดูค่ะเลยอยากจะให้ค่อยไล่ดูไปทีละโพสต์ค่ะ
คุณผู้ชมจะได้เข้าใจว่าเออแต่ละโพสต์ของเธอมีข้อความมีคำพูดมีภาพอะไรบ้างนะคะ
โพสต์เกี่ยวกับภาพทหารเกณฑ์ที่มาทำงานส่วนตัวที่บ้าน
ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์เก่าเมื่อสองสามปีก่อนนะคะ
มีโพสต์นี้ค่ะ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพัน
โพสต์ว่าให้ทหารล้างรถฝนตกเพลียทำอะไรไม่ขึ้นจริง
คือมันอาจจะดูเหมือนธรรมดาครับแต่มันเป็นลักษณะที่ว่า
อันดับแรกทหารเกณฑ์เขาก็มาทำงานให้เนอะแล้วก็ไปโพสต์ภาพเขากำลังทำงานเนอะ
แล้วก็เหมือนกับดูไม่ค่อยเหมาะสมอันนี้แค่โพสต์แรกนะ
ค่อยดูไปเรื่อยนะคะส่วนอีกภาพหนึ่งค่ะ
เป็นภาพทหารล้างรถเหมือนกันอ่าล้างรถอีก
แล้วก็มีข้อความบอกว่า ทหารใหม่ มาทำดีเอาหน้า ไม่รู้เวลา
ฉันจะออกไปข้างนอก โดนด่าไปอีกสามคนให้เสร็จเดี๋ยวนี้เลยนะ
จะออกไปข้างนอกแต่ว่า ทหารมาล้างรถพอดี
ก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นถ้าเกิดจะล้างก็ล้างให้เสร็จเดี๋ยวนี้
ใครเห็นก็ไม่สบายใจอย่างนี้ ใช่ไงใช่ไง
แล้วก็มีโพสต์นี้ค่ะใช้ทหารเกณฑ์ปอกทุเรียนอะ โอ้โห
แล้วก็บอกว่าทหารที่บ้านมีแต่หน้าลาบ
ชาวเน็ตก็มองว่ามันเป็นการดูถูกทหารเกณฑ์คำว่าหน้าลาบมันดูถูกชาวอีสานหรือเปล่า
นี่ไง อะยังไม่หมดนะคะ ก็มีโพสต์ที่เป็นภาพทหารทำงานเกี่ยวกับไม้อะค่ะ ครับ
ใช้เครื่องตัดไม้อาจจะอาจจะเสียงดังอะไรแบบนี้นะเธอโพสต์ข้อความบอกว่า
ทำอะไรกันแต่เช้าวากไปแปดพันรอบจะนอนนอนกรี๊ดอยู่ในห้องล้านรอบ
เคยเห็นบ้านพังไหมทหารใหม่ยังไม่รู้ฤทธิ์หรือไง
เหมือนกับว่าตัวเองเป็นคุณหนูลูกสาวของนายทหารแล้วทหารเกณฑ์เนี่ยทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปหมด
ก็เลยโพสต์อย่างเงี้อยู่เรื่อย ค่ะคือเรื่องเนี้ยคนให้ความสนใจเยอะนะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละค่ะมุมหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่หลายคนรู้อยู่แล้วว่าเออมันคงมี
ตอนนี้เลยคุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าอย่าไปว่าผู้หญิงคนนี้เขาเลย
ดีแล้วที่เขาโพสต์จะได้รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันยังมีอยู่ในสังคมมุมหนึ่งนะ
แต่บางโพสต์เขาก็ตั้งแต่ปีห้าเก้านะฮะ ใช่เป็นโพสต์เก่าอย่างที่บอกค่ะ
เพราะว่ามีคนรอบตัวเธอชาวเน็ตเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไปขุดคุยเรื่องราวชีวิตของเธอไง
อยากรู้ว่าเธอเป็นใครพ่อเธอเป็นทหารยศอะไรอยู่ที่ไหนค่ายทหารบ้านเธออยู่ตรงไหน

งานอดิเรกที่ดิฉันชื่นชอบนะคะ ก็น่าจะว่ายน้ำออกกำลังกาย
แล้วก็ที่ชอบมากๆก็คือสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ
ไม่อยากเป็นอะไรอะค่ะก็คงอยากเป็นนายตัวเองก็คงจะหาธุรกิจอะไรสักอย่างทำอะค่ะ
แต่ว่าพ่อกับแม่อยากให้เป็นทหารซึ่งไม่ชอบเลย
ส่วนวิชาที่ดิฉันชอบนะคะ ก็ไม่มีอะค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่ชอบเรียน

อืมอันนี้เป็นคลิป พ่อกับแม่อยากให้เป็นทหารแต่ว่าไม่อยากเป็น
แต่เป็นลูกสาวในทหารมีทหารมารับใช้ที่บ้าน
โพสต์เนี่ยถึงขั้นบอกว่าเนี่ยโอ้โหพ่อเอาชุดเอาหมวกทหารอะไรมาวางเอาไว้
บอกว่าถ้าอยากเป็นแค่หยิบขึ้นมานะ คนอื่นหาโอกาสแทบตายไม่ได้เป็น
แค่ลูกหยิบขึ้นมาแล้วบอกว่าจะเป็นเดี๋ยวพ่อจัดการให้
เนี่ยโพสต์เนี่ยต่อให้จะเป็นโพสต์เก่าหรือว่าโพสต์ใหม่ก็แล้วแต่
ผมว่าคนเห็นแล้วจี๊ดมาก มันจี๊ดเข้าในหัวใจ จริง
โอ้โห บางคนแบบ เรียนแทบตายสอบแทบตายไม่ได้เป็นทหาร ใช่
ก็พยายามจะสืบสอฮะว่าข้อมูลของหญิงสาวคนนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไง จนไปสืบทราบว่า ผู้หญิงคนนี้
มีบ้านอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครราชศรีมา
คุณภูริพัฒน์ก็พยายามไปตามหานะฮะ
ก็ไปตามภาพตาม แหล่งต่างที่พอจะสืบทราบได้จาก
โลกออนไลน์สังคมออนไลน์ที่เขาลงภาพกันไว้เนี่ยนะฮะ
ก็ไปถามคนที่อาศัยอยู่ในค่ายนี้ว่า
เออเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมตามรูปตามคลิป
เพราะว่าในโลกออนไลน์เขาไม่ได้เบลอกันเนี่ยนะ
ก็หลายคนบอกว่าเออเห็นแล้วเห็นข้อมูลแล้ว
เห็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ที่เป็นข่าวดังตอนนี้แล้ว
บอกว่าพ่อของผู้หญิงคนนี้เป็นทหารจริงแต่เกษียณไปแล้วหลายปีนะฮะ
แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าทั้งครอบครัวนี้มานานมากแล้ว
ส่วนการโพสต์ ลักษณะดูถูกเหยียดหยามทหารเกณฑ์นั้นเห็นว่าไม่สมควร
เพราะแต่ละคนก็มีศักดิ์ศรีของตัวเองนะ
แต่ผู้บังคับบัญชากำชับเอาไว้ว่าอย่าไปแสดงความเห็น
เพราะตอนนี้มันเป็นข่าวดังแล้วนี่อันนี้ในค่ายทหารนะ
แล้วบางส่วนเนี่ยก็อยากจะใช้กระแสนี้ในการมาโจมตีทหารด้วย
ก็เลยบอกกันว่าอย่าไปให้ข้อมูลอะไรกันมากนัก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
เธอบอกว่าเธอเป็นเพื่อนกับหญิงสาวที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของทหารเกณฑ์
รู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนเที่ยวกันมาหลายปี
หลังจากเกิดดราม่าเรื่องนี้ขึ้นมาพ่อของคนโพสต์ซึ่งเป็นนายทหารโกรธมาก
ได้ไปต่อว่าลูกสาวแล้วนะ ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
และปกติแล้วเนี่ย เพื่อนบอกนะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนปากวัยพูดจาโผงผาง
แต่ถ้าถามว่าจริงแล้วเป็นคนมีอะไรไหมไม่มีอะไร
ไม่ได้เคยกลางไม่เคยคุยโวโอ้อวดอะไรว่าตัวเองเป็นลูกสาวนายทหาร
จะมีแค่แค่แบบนี้ คือโพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของทหารเกณฑ์ที่บ้าน
ไม่มีนะคะก็คือเห็นตามที่เขาโพสต์แหละค่ะเพราะว่าก็คือไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้นแต่ก็รู้จัก
เจอตามตามร้านอาหารตามที่เที่ยวอะไรอย่างนี้ค่ะก็ทักกันทักทายกัน

ก็ไวนะคะก็ตามภาษาวัยรุ่นนะคะก็ธรรมดาเขาก็ไม่เคยมาอวดว่าที่บ้านเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เคย
คนที่เข้ามาด่าคุณคิดว่าตัวเองคุณดีแค่ไหนแล้วคุณมาด่าเขาอะ

เอาเวลาไปทำมาหากินไปทำชีวิตคุณดีกว่าไหม

คุณภูริพัฒน์ได้ไปเจอกับเพื่อนของผู้หญิงคนนี้อีกคนนึงนะคุณเขียนมาสอน

บอกว่าเป็นเพื่อนกันมานานแล้วเป็นคนโคราชเหมือน

ยังตามหาไม่เจอนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ อะทีนี้ค่ะทีม
ทิพรัตน์รองประธานคณะกรรมธิการทหาร

กับภาพลักษณ์ของกองทัพเพราะว่าทำให้ภาพลักษณ์เสียหาย
ปกติทหารเกณฑ์จะมีภาระหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูลและข้อบังคับกำหนดไว้
รวมไปถึงการดูแลผู้บังคับบัญชา
แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไปรับใช้คนในครอบครัว
แต่จะมีการแสดงน้ำใจเอง
เบื้องต้นจะนำเรื่องนี้เข้าหารือกับคณะกรรมธิการก่อน
และอยากให้ทหารเกณฑ์ที่อยู่ในภาพ
ยื่นเรื่องร้องเรียนจะได้สอบข้อเท็จจริงให้
แล้วก็จะเรียกคนโพสต์มาสอบถามข้อมูลด้วย เขาเรียกทหารรับใช้ทำบ้านเนี่ยนะที่ติดตามผู้บัญชาเนี่ยไม่ใช่รับใช้ครอบครัวนะ รับใช้ผู้บัญชาผู้บัญชาทหารเนี่ยจะทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ที่มาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
เรื่องนี้เคยมีการร้องเรียนมาแล้วก็เกิดเป็นเรื่องใหญ่โตเหมือนกัน แต่ตอนปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เรื่องซักกางเกงในบ้างต่างคนนี้ไม่มี แต่แต่แต่ในโซเชียลมีเดียที่ ที่บอกว่า ครับ
ไม่ถูกต้อง เรื่องเรื่องนี้แบบผู้บัญชาระดับสูงเนี่ย ก็คงจะต้องมีการลงลงลงโทษลงทัณฑ์เขาเรียกลงทัณฑ์นะนะ ครับเพราะว่ากระทรวงกลาโหมเราเนี่ย ทุกเหล่าทัพอะก็ตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ผบเหล่าทัพเนี่ยกำชับไป อืม ครับ

โฆษกระทรวงกลาโหมค่ะพลโทคงชีพตันตระวานิชบอกว่า
นี่เป็นเรื่องที่เหยียดหยามเกียรติภูมิทหารที่กองทัพไม่สามารถยอมรับได้
กำลังติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริงคู่ขนานกันไป
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายตอนนี้กำลังตรวจสอบคาดว่าวันที่เก้าธันวาคม
จะรู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ คนที่โพสต์เฟซบุ๊กเป็นลูกใคร
ที่บอกพ่อเป็นทหารยศใหญ่เป็นในพลเป็นผู้การเนี่ยเป็นลูกใคร
โทคงชีพบอกว่างานของกองทัพมีการแบ่งงานอย่างชัดเจน
เช่นในหน่วยรบก็จะมีทหารทำหน้าที่รบจะรบอย่างเดียว
แต่ก็จะมีพลทหารบริการพลทหารบริการหมายความว่า
จะคอยทำอาหารคอยซักเสื้อผ้าให้กับทหารที่ไปออกรบ
ตำแหน่งพลทหารบริการก็เลยถูกกำหนดขึ้นมา
เป็นส่วนหนึ่งของงานตามภารกิจดังกล่าว
ไม่ได้หมายความว่ามีพลทหารบริการที่ไปคอยบริการตามบ้านนาย

การนำพลทหารออกไปใช้นอกหน่วยแบบนี้
ผิดประเภทของกระทรวงกลาโหมแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องผิด
เพราะกระทรวงกลาโหมไม่มีนโยบายอะไรแบบนี้
เป็นการใช้คนผิดประเภท
แต่มุมหนึ่งต้องดูว่าทหารเกณฑ์สมัครใจไปหรือเปล่า
แล้วใครนำทหารเกณฑ์เหล่านี้ออกนอกหน่วยไป
เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ
โดยเฉพาะการกระทำที่เข้าข่ายละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
อันนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
เหตุการณ์นี้จะต้องมีการเอาผิดทั้งทางวินัยทั้งทางอาญา
ถ้าหากว่านำทหารเกณฑ์ไปใช้อย่างทรมาน
บังคับเขาไปข่มขืนใจเขาให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ
เข้าข่ายลักษณะการค้ามนุษย์
โพสต์สองปีที่แล้ว แล้วก็โพสต์เนี่ย
ก็ต้องดูว่าโพสต์มาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ใหม่ นะฮะ ค่ะ

เราก็ไม่รู้เขาทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรใช่ไหม
หรือว่าเขาจะอาจจะมีอาการทางจิตเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าถ้าปรากฏภาพของการนำทหารไปใช้ผิดประเภทนี่แน่นอน

ถือว่าพ่อเขาก็ต้องผิดละถูกไหมฮะ

เอาไว้แบบนี้ด้วยนะคะว่าจริงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่า ครับ
ปีผ่านมาแล้วแล้วทำไมอยู่ดีออกมาโพสต์แล้วก็กระจายกันไปอย่างรวดเร็วแบบนี้
มันคือการเคลื่อนไหวของขบวนการที่จะหาหลักการ
มาสนับสนุนการยกเลิกการเกณฑ์ทหารหรือเปล่า ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้นะคะ
แต่ก็ไม่โทษใครกองทัพบอกว่าความคิดเห็นต่างที่มีมาทั้งหมด
กองทัพเปิดรับก็จะพิจารณานำมาปรับปรุงกองทัพให้ดีขึ้น
เห็นบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะแถลงให้ทราบแล้ว ใช่ค่ะ